ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดย

ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ หลาย
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะ รายงานตัวกับชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ

กับรายการในช่วงของชุวิตตีแสกหน้าได้นะคะ
วันนี้คุณชุวิตเกริ่นเอาไว้แล้วว่าเราจะพูดคุยกันหลายประเด็นมากเลยคุณผู้ชม
เป็นเรื่องหนักเป็นเรื่องที่เราตามกันมาโดยตลอดอยู่แล้วด้วย
มีทั้งความคืบหน้าแล้วก็เรื่องที่จะเอามาเปิดเผยให้ฟังกันด้วย
เริ่มที่เรื่องของบอสกันก่อนดีไหมคะคุณชูวิทย์

เสาร์อาทิตย์เขาพักนะผมก็พัก
จำได้ไหมครับผมพูดติดตามมาตลอดเพราะอะไรครับ
เพราะว่าในบอสเนี่ยเป็นคนร่ำคนรวย
การเป็นคนร่ำคนรวยก็มีข้อเสียหายแล้วครับท่านผู้ชม

เพราะว่าถ้าทำผิดกฎหมายเนี่ยสังคมเขาดูอยู่ว่า
กฎหมายมันใช้กับคนรวยได้ไหม คุณนิว เออนั่นสิ
หรือว่ามันจะใช้แต่แต่คนจนคนที่ไม่มีสตางค์คงไม่ใช่อย่างนั้น

วันนี้นายอำนาจโชติชัยอธิบดีอายการสำนักงานต่างประเทศ
ในฐานะประธานคณะทำงานอายการ
ติดตามตัวนายวรยุทธ์อยู่วิทยาทายาทเครื่องดื่มชูกำลัง
ผู้ต้องหาหมายจับคดีขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ค่ะ
ผมก็ไม่เข้าใจนะคุณนิวครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ตอนในบอสอยู่เนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม
บอสก็ยื่นเรื่องขอ ผลัดผลัดบอลไปร้องเรียน
ซึ่งผมบอกแล้วมันเป็นเทคนิคทางกฎหมาย
ร้องกับคณะกรรมการกรรมธิการที่สภาสำนักอายุติธรรมต่าง
ต่อมาก็ร้องขอความเป็นธรรมกับท่านอายการ
ท่านอายการก็บอกมีช่องทางก็ร้องได้ถ้าไม่ร้องเนี่ย
เดี๋ยวก็จะไม่เกิดความเป็นธรรมนะครับทุกคนก็ร้องได้
ใครร้องมาอยู่ที่อายการจะใช้ดุลพินิษฐ์รับหรือไม่รับ
ต่อมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันใช้เวลาอยู่ห้าปี
มีการเลื่อนมาเป็นสิบรอบแล้วครับนะครับท้ายสุดนายวรยุทธ์อยู่วิทยาก็โบกมือ
บ่ายแล้วก็ขึ้นเครื่องบินส่วนตัวเจ็ตส่วนตัวบินไปที่ซิงคโปร์
แล้วหลังจากนั้นก็หายเข้ากลีบเมฆ
ตอนนี้ก็ยังไม่เจอ ยังไม่ทราบครับ
อยู่ที่ไหนทางอายการก็แต่งตั้งแล้วครับมีฐานะมีประธานมีอะไรต่างนะครับ

เร่งรัดให้มารายงานตัว ก่อนที่คดีจะหมดอายุความ ครับ ก็คือตาม
รบส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนต้องใช้เอกสารจำนวนมาก
ต้องทำเอกสารให้ละเอียดเพื่อป้องกันความผิดพลาด
พอหลบหนีคดีนะครับเอาเป็นง่ายว่าจะประสานกับตำรวจอินเตอร์โปร์
อินเตอร์โปนี่ก็คือตำรวจสากลล่ะครับคุณนิวครับ
ก็ประสานไปว่าใช้พาสปอร์ตไทยก็ขอให้ยกเลิก
ติดตามตัวเพื่อให้กลับมาสองข้อหาข้อหาหนึ่งก็จะหมดอายุ
ล่ะครับ จะหมดวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คืออันนี้
นั่นก็คือคดี ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอัตราโทษสิบปี ค่ะ ค่ะ
หมดอายุวันที่สามกันยาเจ็ดศูนย์ครับ อีกสิบปี อีกสิบปีถึงจะหมดอายุ ค่ะ และอ่า
ส่วนอีกที่ข้อหานี่ขับรถโดยก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคล
หยุดรถให้ความช่วยเหลือตามสมควร
แก่ผู้ได้รับความเสียหายไม่แจ้งเจ้าหน้าที่โดยทันทีพูดง่ายชนแล้วหนี
ครับ อันนี้หมดอายุสามกันยาหกสิบก็อีกไม่กี่เดือนนี่แหละครับ ค่ะ ใช่ค่ะ

แนะนำครับกลับมามอบตัวครับ

เพราะว่ามันไม่คุ้มครับไม่คุ้มเพราะอะไรครับ
ถึงแม้มีเงินนะครับเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน
แต่เงินนั้นทำธุรกิจการค้ามาถูกไหมครับ
มีต้นทุนหมดแล้วครับทำธุรกิจการค้ามีต้นทุน
ดังนั้นถ้ายังหนีอยู่

กลัวว่าจ่ายเงินโดยไม่จำเป็น
สู้คดีแล้วมันก็เสียทิ้งเปล่าอย่างนี้มันไม่น่าจะ

เดี๋ยวจะช่วยเดี๋ยวจะทำให้มันช้านะครับ

เพราะว่าน้ำเนี่ยในก๊อกเนี่ยจะไหลตลอดฮะ

ไม่ได้ไปทำธุรกิจอะไรผิดกฎหมายถูกไหมครับ
ทำธุรกิจตรงไปตรงมาค้าขายเครื่องดื่มชูกำลัง
พ่อแม่มีรวยเงินมหาศาลแต่กลับมาประเทศไทยไม่ได้

ผมฟังมาจากสายลับผมอีกแล้วครับ

บอกแววมาว่านายบอสเนี่ย
จะกลับมาสู้คดีเร็วนี้

แต่คิดว่าคงจะหลังกัญญา

หลังกัญญามันก็หมดไปคดีหนึ่งแล้วไงสามกัญญา
ส่วนอีกคดีหนึ่งสิบปีนั่นกลับมาสู้แน่

ขับรถไม่ถึงเจ็ดสิบกิโลเมตรขับช้าครับ

ก็คิดว่าน่าจะพ้นอย่างนี้เหรอคะ?

เพราะว่ามีแต่ว่าไปกินหลังขับนะครับ

ขับรถมามีการต่อสู้ทางการผู้เชี่ยวชาญนะครับ
ให้ตรวจสอบว่าขับรถเร็วหรือขับรถช้า
ก็ผลออกมาเร็วนี้ว่า

อืมไม่ไม่ถือว่าเร็ว

สู้ได้สู้ได้ก็กลับมา

น่าจะมาหลังกัญญาคือหมดอายุความแล้ว

มีความคืบหน้าได้ส่งสั่งฟ้องผู้ต้องหานะครับ
โดยมีหนังสือแจ้งในบอสให้มาพบ

บอสก็ส่งทนายขอเลื่อนอยู่ต่างประเทศ
ล่ะครับเลื่อนเป็นยี่สิบห้าพฤษภาพอยี่สิบห้าพฤษภา

ส่งตัวสอนอทองหล่อให้ไปรับตัววันเดียวกัน
สนทรแจ้งว่าผู้ต้องหาขอเลื่อน

ต่อมาอายการมีหนังสือแจ้งวันที่ สามสิบ พฤษภาห้าเก้า นะครับ ค่ะ
ถึงพนักงานสอบสวนทองหล่อให้ติดตามผู้ต้องหาไปส่งฟ้องศาล
ปรากฏว่าวันที่ยี่สิบมิถุนา
นะครับคือให้ไปส่งวันที่ยี่สิบสี่มิถุนา

อ้างว่าไปร้องขอความเป็นธรรม
กับคณะกรรมาธิการกฎหมายกระบวนการยุติธรรมกิจการตำรวจนะครับ

อายการมีหนังสือแจ้งไปสอนอทองหล่ออีกครั้งหนึ่ง

หนังสือวันที่สามสิบเอ็ดตุลาก็แจ้งว่าขอเลื่อนอีก

ในวันเดียวกันอายการก็ได้แจ้งพนักงานสอบสวน
ให้นำผู้ต้องหาเข้ามาพบวันที่สามสิบพฤศจิกาอีก

ต่อมาอายการก็ได้แจ้งให้ผู้ต้องหามาพบอีก
ธันวาเพื่อส่งฟ้องศาล
ธันวานายบอสก็บอกอีกแล้วครับ
ว่าได้แจ้งให้อายการทราบว่า
ได้เป็นคณะกรรมาธิการครับ

ทางกฎหมายกระบวนการยุติธรรมได้มีหนังสือ
ถึงอายการแจ้งให้ทราบว่าผู้ต้องหาได้ร้องขอความเป็นธรรมอยู่

และอยู่ในระหว่างการตั้งคณะสอบสวนข้อเท็จจริง
โดยส่งเอกสารให้อายการเพื่อดำเนินการตามอำนาจหน้าที่

ในฐานะที่ผมคุณนิวครับผมขออนุญาตแทรกนิดหนึ่ง
ไม่ใช่ผมเอาแต่พูดนะครับแต่ผมจะวิเคราะห์บางเล็ก

คุณนิวครับผมเคยอยู่ในคณะกรรมธิการแบบนี้ครับ
เขาเรียกว่าคณะกรรมธิการตำรวจครับ

ในสมัยที่ผมอยู่นั้นไม่มีเรื่องร้องเรียนมา
เราก็รับเรื่องร้องเรียนแต่ผมก็ไม่สามารถ
จะไปเลื่อนสารเลื่อนอายการให้กับคนที่มาร้องเรียนได้

ผมก็มีหน้าที่รับเรื่องร้องเรียน
และก็สอบสวนตามอำนาจหน้าที่ที่มีอยู่ที่สภา
นี่ถ้าเกิดสภาไปสั่งอายการได้

มีหนังสือแจ้งถึงอายการแจ้งให้ทราบ
ผู้ต้องหาได้มาร้องขอความเป็นธรรมอยู่ระหว่างการตั้งคณะกรรมการสอบข้อที่จริง อืม
โดยส่งเอกสารมาให้อายการ
เพื่อดำเนินการตามอำนาจหน้าที่

ว่าให้อายการทราบนะว่ามีการมาร้องเรียน

ผู้ต้องหาก็ได้ยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมต่ออธิบดีอายการ
เพื่อขอสอบปากคำพยานพิเศษ
ตามที่ตนได้ร้องขอคณะกรรมาธิการ
โดยอ้างว่าตนไม่ได้ขับรถเร็วตามที่ถูกกล่าวหา

ตรงนี้แหละครับตรงนี้ที่จะตรงนี้ที่จะให้เห็นว่า
ร้องเรียนที่สภาเสร็จแล้ว
ก็มีกระบวนการส่งไปที่ท่านอายการ

คุณนิวครับผู้เชี่ยวชาญคือใคร
ผู้เชี่ยวชาญที่จะสอบสวน

โดยทำให้เห็นว่า
ได้ขับรถไม่เกิน

คือต้องการจะให้ผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบเรื่องนี้
ก็ได้ขอเลื่อนขอแจ้งไปอีกนะคะ
อันนี้ข้ามปีมาปีหกศูนย์ก็ยังมีหนังสือเลื่อนอยู่อีกเหมือนเดิม
อายการได้รับสอบสวนเพิ่มเติม
ตามที่ผู้ต้องหาร้องขอในวันที่ สามสิบ มีนาหก

ผู้ต้องหาก็มีหนังสือมอบอำนาจให้ทนายความมาขอเลื่อนอีก

เลื่อนไปเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษา

ส่วนวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษาก็ไม่มาอีกครับ
อายการจึงให้สนทองหล่อขออนุมัติออกหมายจับ

ก็ พูดง่ายๆว่าทั้งหลายทั้งปวงนะครับท่านท่านผู้ชมครับตอนนี้
บอสนี่ไม่ต้องจำเป็นต้องทำอย่างนั้นเลยนะครับ

ถ้าเกิดตำรวจไปตามจับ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

เก็บตกประเด็นที่เรานำเสนอกันไปอย่างต่อเนื่องในชีวิตตีแสกหน้า
คุณชุวิตค้างเอาไว้ในช่วงที่แล้วบอกว่า
ยังมีใครอีกคนนึงที่ไม่ได้ประกันตัวคะคุณชูวิทย์
คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เวลาที่มีคดีเนี่ยเมื่อเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะครับ
อาจจะเพราะว่าหนึ่งมีอัตราโทษสูงถูกไหมครับ

คดี ยี่สิบปีสามสิบปีเกี่ยวกับยาเสพติด
และโดยเฉพาะคดีเกี่ยวกับยาเสพติดเป็นคดีที่ทำร้ายสังคมนะครับ
ตำรวจคัดค้านการประกันตัวส่งไปอายการก็คัดค้าน
ประกันตัวไม่ได้นะครับ
กรณีของเบนท์เลสซิ่งเหมือนกันครับ
ชวดประกันก็นอนคุกอีกแล้วครับ
วันนี้นายสิทธิโชคตรีเนธทนายความนายอัครกิจ
หรือเบนท์เลสซิ่งนักแข่งรถนะครับ
ก็ขอยื่นประกันคือยื่นไปแล้ว
ไม่ได้ก็ต้องไปยื่นอีก
อุทธรณ์ล่ะครับอุทธรณ์ประกันตัว
ซึ่งหลังจากในการยื่น
อุทธรณ์ขอประกันตัวปล่อยตัวชั่วคราว

เป็นสี่ล้านเยอะนะ สี่ล้าน ค่ะ
แต่จริงคุณนิวครับสารไม่ได้ดูเงินประกัน

คือมันเกี่ยวน้อยมากครับ
เงินประกันที่สำคัญที่สุดที่สารท่านจะดู
คือพยานหลักฐาน

และมีการคัดค้านไหม

เพราะอัตราโทษสูง
อย่างที่ผมเคยพูดในรายการนี้ไปหลายครั้งแล้ว
และประการที่สองเนี่ยเมื่ออัตราโทษสูง
อายการได้คัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวครับ
โอ้โหเรียกว่าหมดสิทธิ์เลย
ก็ค่อนข้างจะหมดแล้วครับ
ก็ต้องไปอยู่ในทันทะสถานบำบัดพิเศษกลางต่อไป
ทันสถานบำบัดพิเศษใช่ครับ
ใกล้กับที่ผมเคยอยู่ครับ
แต่ก็หนาแน่นหน่อยนะครับคนมันเยอะครับ

เป็นคดียาเสพติดเสียส่วนมาก

ถ้าเกิดเป็นคดีเกี่ยวกับยาเสพติดนั้น
เขาก็จะเอาไปอยู่ที่ทันสถานบำบัดกลาง
ที่อยู่ที่ลาดยาวนะครับ
ซึ่งเขาเรียกว่าเรือนจำลาดยาว
เรือนจำลาดยาวนั้นก็ได้แต่คลองเปรม
ทันสถานบำบัดกลางเรือนจำพิเศษนะครับ
เรือนจำลาดยาวนั้นก็จะพูดง่ายว่าแดนคุกแล้วครับ
มีคุกประเภทนั้นประเภทนี้คุกหญิงโรงพยาบาลคุกนะครับ
คุกคดีทั่วไปคุกเกี่ยวกับคดียา
คดียานั้นก็แน่นหนาสาหัสมากครับ
ก็ต้องต่อสู้คดีต่อไปครับเพราะว่าสารท่านไม่ให้ประกันนะครับ
ก็เป็นเรื่องของเบนส์นะคะที่เรานำเสนอ
แล้วก็เป็นหนึ่งคนที่มีส่วนกับขบวนการค้ายาเสพติด
พูดถึงเรื่องยาเสพติดก็นึกถึงเรื่องประเด็นสังคมนะ
ที่พูดกันมาตั้งนานนะคุณชุวิตเรื่องของเปรี้ยวใช่ไหมคะ?
คือเปรี้ยวเนี่ยมันเป็นวาระแห่งชาติไปแล้ว ค่ะ
ในหลายวันที่ถัดมาหรือว่าอาทิตย์ทั้งอาทิตย์ที่แล้ว
ก็พูดเรื่องเปรี้ยวคือเป็นละครเรื่องหนึ่งแหละครับ
ท่านผู้ชมครับค่ะสื่อต่างต่างก็เจาะประเด็นต่างต่าง
เกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ทีนี้มาถึงปัจจุบันเนี่ย
ผมพูดไปในวันสองวันก่อนว่าปปศกับตำรวจนั้น
อาจจะมีข้อขัดแย้งกันนะครับ
เพราะว่าปปศเขาบอกมีเรื่องเกี่ยวข้องกับยาเสพติด

ตำรวจบอกไม่มีซื้อเข้าใจกันคนละมุม
มาชูวิทย์จะพูดให้ฟัง
คือปปศนี่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ก็บอกว่าเปรี้ยวเนี่ยอาจจะเป็นมือเก็บงงเก็บเงินนะครับ
บริหารการเงินให้กับกลุ่มยาเสพติด
อันนี้ก็คือข้อมูลของปปศ.
พบว่าเปรี้ยวมีหน้าที่ดูแลการเงินให้กับกลุ่มยาเสพติด
แต่อันนี้ชัดหรือไม่ชัดเนี่ยปปศเขาจะไปสอบสวนดู
ส่วนเรื่องฆาตกรรมเนี่ยมันเรื่องความแค้นส่วนตัวแบบที่ตำรวจพูดแล้ว
ถามว่าอย่างนี้มันจะขัดแย้งกันไหม
มันก็ไม่ค่อยขัดหรอกครับนะครับ
เพราะว่าเขาไปกันคนละทางทางไหน
ทางตำรวจเขาบอกว่านี่เขาเรื่องเกี่ยวกับความแค้นส่วนตัว
ก็ประเด็นเรื่องของการฆาตกรรม

ปศก็ต้องไปดูเพราะมีนายก้าว
จำเรื่องในก้าวได้ไหมที่ผมเขียนกระดานบอกอะ
ว่านายก้าวเนี่ยมันเป็นมือขนมือประสานงาน
พูดง่ายว่าเป็นฝ่ายเซลล์ล่ะครับ

ท่านผู้ชมครับผมไม่ได้ล้อเล่น
เรื่องยาเสพติดนี่เป็นเรื่องสำคัญ
โรงงานยาเสพติดนั้นท่านก็คิดถึงโรงงานโรงงานหนึ่งแหละครับ
ที่ผลิตของโรงงานต่างเหล่านี้
มันก็ไปอยู่ในย่านที่เรียกว่าพื้นที่อิทธิพลของกลุ่มว้า
ที่ผมเคยบอกว่าว้าผลิตมงขนไทยเสพ
ปัจจุบันนั้นอยู่ในเขตที่เรียกว่าเมืองปางซางบ้าง
เมืองปางซางก็อยู่ห่างจากที่ท่าขี้เหล็กไปประมาณเจ็ดแปดสิบโล
หรือว่าเมืองมีหลายเมืองอยู่รอบนั้น
ดังนั้นการบริหารโรงงานก็จะต้องมีคนที่ขนเข้ามา
เดิมเนี่ยคุณนิวทราบไหมครับว่ามีการขนจากเหนือเนี่ย
ใครก็ทราบว่าขนจากพม่าจากเหนือสามเหลี่ยมทองคำนะครับ

หลังนี้ทางปปศทางปศทางตำรวจ
ก็ไปจับมากมายครับในพื้นที่ตรงบริเวณทางภาคเหนือ
เมื่อไม่กี่วันนี้ก็จับอีก
ท่านสมหมายนะครับกองวิสัยสุขตำรวจหัวใจสู้
ก็จับอีก ปัจจุบันนี้ทางไหนนะครับ ค่ะ
ไปทางภาคอีสาน ไม่ใช่ครับปัจจุบันเขาอ้อมครับ
เขาอ้อมยังไงครับพม่าแทนที่จะมาไทย
อีไปลาวก่อนฮะ อีไปทางลาวก่อนครับ ค่ะ
พอไปทางลาวแล้วขนข้ามแม่น้ำโขงเข้ามา
คือวิธีการต่างเหล่านี้ทางอเมริกาเนี่ยก็มีครับ
คืออเมริกาเนี่ยติดกับประเทศเม็กซิโกนะครับ
เม็กซิโกขนเข้ามาหลังนี้ใช้เรือดำน้ำก็มีนะครับ
ถึงขนาดขุดอุโมงข้ามเขตแดนระหว่างเม็กซิโกกับอเมริกา

การขนย้ายยาเสพติดเนี่ยจากโรงงานต่างๆเนี่ยซึ่งมีวิธีการสารพัด
ปัจจุบันนั้นขนไปทางลาวลาวอ้อมมาทางไทย
ทีนี้วิธีการแบบนี้ถามท่านผู้ชมล่ะครับว่ามันค่าใช้จ่ายสูงไหม
สูงครับเพราะอะไรเพราะมันขนยาวขึ้น
ผ่านไปประเทศลาวถามว่าลาวจะมีคนไปซื้อยาเสพติดอะไรมากมายหรือครับ
ประเทศไทยครับมันเข้ามาที่ประเทศไทย
ส่วนประเทศไทยนั้นก็ขนลงมาทางภาคกลางภาคใต้
ดังนั้นมีวิธีการขายยาเสพติดการขนถ่ายมาหลายทาง
ที่ทางการไทยปปศไทยส่งไปให้พม่า
บอกมีสิบเจ็ดคนที่มีหมายจับเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด
พม่าช่วยติดตามหน่อยนะครับปรากฏว่ายังไงครับ
ทางพม่าส่งกลับมาแปดครับไม่ใช่ส่งรายชื่อกลับมา

ทางพม่าก็ช่วยตามจับไอ้หมายจับที่พม่าออกเนี่ย
ที่มาหนีมาอยู่ทางไทยนี่แหละครับอีกแปด
คือแลกกันครับไทยส่งสิบเจ็ดพม่าโลกมาแปด
ทีนี้ในเก้านี่คือหนึ่งใน
สิบเจ็ด นะครับ เปรี้ยว คือ แล้วเปรี้ยว อยู่ในขบวนการตรงไหนคะ
เปรี้ยวอยู่ในกระบวนการที่ปปศเขาสงสัย
เขาตั้งข้อสังเกตว่าจากข้อมูลของปปศ.
มีหน้าที่ดูแลเรื่องการเงินให้กับกลุ่มยาเสพติด

จะเป็นส่วนเล็กแต่ที่สำคัญคือในก้าว
ที่บอกว่ายื่นไปให้พม่าช่วยติดตามหน่อย

บอกว่า บอกว่าตอนนี้ไปอยู่กับชนกลุ่มน้อย
ทางพม่าก็จะติดตามดำเนินการติดตาม
ดำเนินคดีติดตามตัวกลับมาให้ นะครับ ค่ะ
คราวนี้เรื่องของคดีบ้าง
ครับเรื่องของคดีก็ตอนนี้คืออย่างนี้ครับ
เดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่องตรงนี้ให้ฟังนิดหนึ่งนะครับ
คือคุณนิวครับเวลาที่มีผู้เสียชีวิตเนี่ย
จะเสียชีวิตโดยการฆ่ากันนะครับหรือว่าถูกอุบัติเหตุรถชน
นะครับนี่ถ้าเกิดไม่ตายไปเนี่ยถามว่า
ก็ยังทำมาหากิน ทำมาหากินได้อีกเท่าไหร่
ใช่ครับยังฟ้องครับก็คือพูดง่ายว่า
พ่อแม่ของแอ๋มเนี่ยก็ฟ้องผู้ต้องหา
ทั้งสี่ทั้งห้าคนนี่แหละครับนะครับ
ว่ายังไงครับที่ศาลจังหวัดขอนแก่น
นะครับนายนพดลศรีตาทันทนายความได้รับมอบอำนาจจาก
นางสายลุ้งนะครับมารดาของนางสาววลิสาหรือแอ๋ม
ยื่นฟ้องเรียกค่าเสียหายกับห้าผู้ต้องหา
ร่วมกันฆาตกรรมนางสาววลิสลา
ซึ่งประกอบด้วยก็อย่างที่ทราบแล้วครับ
เปรี้ยวเอิญแจ้เบ้นนายวศิลป์นะครับ
เป็นจำนวนค่าเสียหาย สิบ ล้านบาท
โดยทนายความเนี่ยกล่าวยื่นฟ้องเรียกค่าเสียหายกับผู้ต้องหาทั้งห้าคน
โดยคิดค่าเสียหายจำนวนสิบล้านบาท
เนื่องจากญาติและทนายความได้พิจารณาแล้ว
ถ้าแอ๋มจบการศึกษาในระดับปวช
ในช่วงที่นางสาวแอ๋มเนี่ยยังมีชีวิตอยู่

ทำงานเงินส่งให้กับญาติให้กับบ้านได้เนี่ย

โดยส่งให้ย่าเดือนละหมื่นนะครับ

แต่แอ๋มยังคงดูแลหาเงินจุนเจือครอบครัว
ถ้าเกิดแอ๋มมีอายุยี่สิบสองโดยเฉลี่ยหาเงินได้
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนต่อปี
ก็พูดง่ายแล้วครับเขาก็คิดว่า
ถ้าแอ๋มยังอยู่ได้นะตามชีวิตของคนปกติ
นะครับห้าหกสิบเนี่ยก็ได้เยอะ
ก็ต้อง สิบล้าน ปีละแสน
ปีก็ล้านอยู่ได้ถึงนั่นก็ขอเรียกค่าเสียหายสิบล้าน
ล้านก็ฟ้องห้าคนห้าคนนั้นก็อยู่ในคุก

ก็คือเป็นสิทธิ์ที่ฝั่งแม่ผู้เสียหายทำได้
แต่ว่าก็ต้องไปสู้กันอีกทีไปเรียกร้องกันอีกทีหนึ่ง
คืออย่างนี้ครับปวิอาญามาตราสี่สี่ทับหนึ่งครับ
ในคดีที่พนักงานอายการเป็นโจทย์
ถ้าผู้เสียหายมีสิทธิ์ที่จะเรียกเอาค่าสินไหมทดแทน
เพราะเหตุได้รับการอันตรายแก่ชีวิตร่างกายจิตใจ
ได้รับความเสื่อมเสียต่อเสรีภาพ
ในร่างกายชื่อเสียงได้รับความเสียหาย
ทางทรัพย์สินอันเนื่องมาจากการกระทำผิดของจำเลย
ผู้เสียหายยื่นคำร้องต่อสาร
ที่พิจารณาคดีอาญาขอบังคับให้จำเลย
ครับก็แสดงว่าฟ้องได้ล่ะครับเรียกค่าเสียหายได้ครับ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวว่ากันนะสำหรับเรื่องนี้

ท่านผู้ชมครับถ้าไม่มีก็ฟ้องล้มละลาย
ถูกฟ้องล้มละลายฮะก็หมายความว่าไม่มีจะจ่าย

เรียกค่าเสียหายแล้วไม่มีจะจ่ายก็ฟ้องลม

แต่มันอยู่ในคุกจะไปล้มก็ไม่มีประโยชน์
อะไรก็ล้มไปสิครับเพราะอยู่ในคุกแล้ว

มันเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณานะครับฟ้องฟ้องได้ครับนะครับ
สิ้นสุดแล้วผู้ที่ฟ้องเรียกค่าเสียหายจำเลยนั้น

เมื่อไม่มีสตางค์จ่ายก็ล้มละลายล้มละลายขณะอยู่ในคุกก็

ก็ซ้ำแล้วซ้ำอีกเหมือนได้รับโทษซ้ำซ้อนนะ
แต่ว่าก็เอาล่ะทุกคนก็มีเส้นทางการต่อสู้

พูดถึงเรื่องการเรียกร้องเรื่องเงินเรื่องทอง
มันก็ไม่พ้นรั้ววัดเหมือนกันนะคุณผู้ชม
วัดก็มีปัญหาเรื่องนี้คุณชูวิทย์ค่ะ

สร้างเมนลอยชั่วคราว
ปล่อยความทุกข์ทรมาน

ท่านผู้ชมคงได้ติดตามข่าว สามเณรปลื้มเนี่ย
ก็บวชอยู่ที่วัดวังตะวันตก คือผมเรียนให้ทราบแล้วนะฮะ
วัดต่างเหล่านี้ มันมีรายได้
ใครจะไปเชื่อครับว่าวัดเนี่ยมีรายได้เดือนหนึ่งเป็นล้านฮะ
วัดอะไรนะฮะอยู่ที่นครศรีนะครับอยู่ใจกลางเมืองใช่ไหม
วัดวังตะวันตกเนี่ยรายได้จากอะไรครับท่านผู้ชมบอกเอ๊ะวัดมันก็มีรายได้อะไร
หนึ่ง ที่จอดรถมัน แปลกฮะถ้าวัดอยู่ใจกลางเนี่ย ค่ะ เออ
ไปเรื่องที่จอดรถแล้วที่จอดรถนี่โอ้โหจะแย่งกัน
สอง สองให้เช่าร้านค้า นะครับ
เพราะว่าอยู่ในพื้นที่เศรษฐกิจนะครับสาม ทำบงทำบุญนะครับ
มันมีรายได้ครับและที่สำคัญเนี่ยผมก็เพิ่งรู้นะครับ
ว่าวัดวังตะวันตกนี่มีรายได้จาก ค่าเช่า
นก คือใครจะงงล่ะครับผมก็งงครับรังนกนะครับ
รังนก นางแอ่นนี่นะครับ รังนกรังนกเนี่ยจะตกใจนะครับก็เปิด เป็น คอนโดใหญ่ยิ่งเลยนะคะ
แค่นี้แหละครับ สามสี่หมื่นฮะ รังนกฮะ
เพราะฉะนั้นรังนกเนี่ยมันมายังไงนกนางแอ่นมาทางภาคใต้นะครับ
บางทีก็ทำเป็นคอนโดบางทีที่วัดเขามีพื้นที่อยู่แล้ว
นกต่างเหล่านี้ก็มาเกาะแล้วก็มาทำเป็นธรรมชาตินะครับ ค่ะ
ก็เกิดรายได้นะครับพอรายได้ต่างเหล่านี้ก็มีคนที่เห็นผลประโยชน์นะครับ
จริงก็อาจจะไม่ใช่สามเณรปลื้มไปโทษว่าสามเณรปลื้มไปขโมยไอโฟนขโมยเงิน
ซึ่งจริงเนี่ยปรากฏว่าทางเจ้าอาวาสเนี่ยนะครับ โดยเจ้าอาวาสเนี่ย
วัดวังไสนะก็บอกเลยครับบอกว่าเคยโทรมานะครับ
โดยศรีกาบิวบอกว่าสามเณรปลื้มขโมยเงินนะครับ
มาเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาเสร็จอีกวันสองวันก็โทรมาบอกอีก
บอกว่าคงไม่มีแล้วล่ะถือว่ายกให้เป็นเวรเป็นกรรมแล้วกัน
ต่อมาก็คือสามเณรปลื้มก็หายตัวไปแล้วก็ไปถูกฝังอย่างที่พบอยู่อย่างนี้แหละครับ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเรื่องเงินเรื่องทองของวัดเรามาตีแสกหน้ากันต่อช่วงหน้า
คุณชูวิทย์เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สังคมกำลังตามกันอยู่สักครู่ค่ะ
เรื่องเงินเรื่องทองในวัดวังตะวันตก
ก็ จากคดีฆาตกรรมนะก็กลายเป็นเรื่องของการทุจริตเงินไปซะอย่างนั้น
คุณนิวครับผมนึกบอกไงว่าวัดนี่รายได้เยอะนะ
ผมเคยคุยกับนายแบงค์ธนาคารต่างเหล่านี้เขาบอกชอบเงินวัดฮะ
เพราะอะไรครับเพราะเงินวัดไม่ค่อยขยับครับ
หมายความว่าไม่ค่อยถอนไม่ค่อยออกไปมีแต่มาเพิ่มเพิ่มเพิ่ม แล้วก็เพิ่มเยอะด้วย
และรายได้ของวัดเนี่ยก็บอกแล้วนะครับมาหลายทางนะครับ
แล้วก็มีคนเห็นผลประโยชน์อย่างกรณีของวัดวังตะวันตกที่สามเณรปลื้มเนี่ย
ก็มีคนหนึ่งนะครับที่เป็นใครอะวัย วัยวัจกร นะครับและก็ฆ่า สามเณรปื้ม วัยวัจกร ค่ะ
เอาไปฝังและก็เอาพระประธานไปตั้งนะครับแต่ท้ายสุดก็โดนจับครับ
คือคนทำเวรทำกรรมเนี่ยมันหนีไม่รอดครับโดยที่ตอนนี้นะครับ
ตำรวจก็อยากจะไปเปิดเซฟครับเซฟของผู้ต้องหาทั้งสองคนนี่แหละครับ
แต่หัวหมอครับไม่ยอมบอกรหัสขนาดอยู่ในคุกแล้วนะยังไม่ให้ความร่วมมือ
ไม่ยอมบอกรหัสตำรวจตำรวจก็จะทำยังไงครับเพราะว่าไอ้เซฟเนี่ย
มันต้องใช้รหัสถึงจะเปิดได้ แต่มันไม่ยากครับมันไม่ ยากครับ อ่าถูกค่ะทำไงคะ
เพราะว่าเขาไปติดต่อบริษัทเซฟนี่ครับบริษัทเซฟนี่มันก็ส่งช่าง
ที่เปิดเซฟได้นะครับเป็นการเปิดโดยถูกกฎหมายกับตำรวจให้เปิด
เขาก็ต้องเปิดไอ้ผู้ต้องหางนี้ไม่ฉลาดนะฮะ
ถ้ามันฉลาดจริงเนี่ยมันต้องบอกไปแล้ว แต่ว่า บอกก็จบแล้วเนาะ ค่ะ
หัวหมอไงคงจะมีอะไรปิดบังอยู่ในเซฟ เวลา
คงจะมีอะไรครับคือไม่อยาก จะบอกเพราะบอกไปเดี๋ยวก็ยุ่ง นะครับค่ะ อืม
ตำรวจไปเจอไปสืบหาก็มาแจ้งข้อหาเพิ่มอีกเพราะตอนนี้
ก็อ่วมแล้วล่ะครับเพราะว่าเจอข้อหาไปทั้งหมดเนี่ยนะครับ
หลายข้อหาอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นข้อหาเกี่ยวกับการฆาตกรรม
นะครับข้อหาเรื่องการยักยอกข้อหาเรื่องช่อโกง
ข้อหาเรื่องรักทรัพย์โอ้โหมันเยอะนะครับและยังไม่จบฮะ
ร่วมกันลอบฝังศพศพซ่อนเล้นย้ายทำลายศพปิดบางการตาย
หรือเหตุแห่งการตายอันนี้ทำรองเดียวกับเปรี้ยวล่ะครับ
คือเอาศพไปแล้วไปฝังแล้วไปเก็บ โดนครับข้อหาเยอะแหละครับ
ตอนนี้ก็เลยเป็นเรื่องของวัดครับและเรื่องของวัดก็ยังไม่จบนะครับ
เพราะวันนี้เนี่ยก็มีข่าวอีกครับว่าทาง ดี เอส ไอ หรือทางไปตรวจสอบ
ทางตำรวจไปตรวจดูพบว่า พบว่ามี อดีตใช่ไหม เรื่องการ ค่ะ
อดีตของเรื่องของอดีตผอสำนักพุทธนะฮะ
ไม่ใช่คนนี้นะครับคนนี้เขาธรรมะธรรโมอดีตนะแม่เรื่องพวกนี้
นี่คืออย่างนี้วัดนี้อยากจะเอาเงินไหมมีเงินจะธนุบำรุง
นะครับมาสิบล้านให้วัดนี้สิบล้านแต่ขอทอนแปดล้านนะ
คือไอ้เงินทอนเนี่ยนะครับเป็นภาษาครับท่านผู้ชมครับ
ผมเป็นนักการเมืองอยู่ผมก็ทราบดีคำว่าเงินทอนนี่ก็คือ
เงินหลวงนี่แหละครับเอาเงินหลวงมาให้จะเช่นทำเอาไปทำถนน
ทำทางนะครับไปก่อสร้างอะไรต่างใช้เงินหลวงเอางบประมาณมานะครับ
เขาเรียกว่าต้องมีเงินทอนคืน อ่าเข้าใจไหมครับ ค่ะ
เอามาสิบล้านขอทอนคืนอย่างเช่นสร้างถนนนะครับ
งบประมาณมาสิบล้านผู้รับเหมาทำทำเสร็จขอทอนสามสิบเปอร์เซ็นต์
ก็คือคืนสามล้าน มีทุกวงการครับ มีทุกวงการเลยเหรอ
ทีนี้นักการเมืองต่างเนี่ยก็มักจะบอกแล้วครับว่าโถ
ผมอยู่ในสภานะครับคุณนิวครับนักการเมืองก็บอกชูวิทย์
ไม่รู้อะไรนักการเมืองเนี่ยได้เงินทอนไปเนี่ยก็ต้องคืน
คืนยังไงครับก็ตอนหาเสียงไงตอนหาเสียงก็ต้องไปคืนให้ชาวบ้าน
คือไปซื้อเสียงนะครับคือเงินทอนเนี่ยนะครับเขาเก็บไว้
นะครับสิบล้านคืนสามล้านสมมุติว่าร้อยล้านก็ได้สามสี่สิบล้าน
ไปซ่องตามถนนก็พูดง่ายว่าเป็นคอมมิชชั่นหรือจริงเรียกว่าเงินทอน
นะครับแต่เขาบอกว่าชูวิทย์รู้อะไรไหมแล้วถ้าเป็นข้าราชการล่ะ
ไม่เคยทอนเก็บเงินทอนแน่นเลย ไม่เคยที่จะคืนเพราะไม่มีเวลาคืน
ข้าราชการนั้นไม่เคยคืนฮะก็มันเรื่องมันเลยเป็นอย่างนี้ว่า
วันนี้เนี่ยมีเรื่องของเงินทอนอีกแล้ว แต่ทอนเยอะเลยนะ ค่ะ
ให้ไปสิบล้านทอนตั้งแปดล้านเนี่ย มันไม่เยอะไปหน่อยหรือครับโอ้โ ฮ
ตั้งแปดสิบเปอร์เซ็นต์ลงไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะครับ
นี่คือเรื่องของเงินทอนนะฮะ เงินวัดด้วยนะเป็นเรื่องข้าราชการ
เกี่ยวกับสำนักพุทธด้วยแหมมันสะเทือนใจเหลือเกินนะคะ
คราวนี้คุณผู้ชมเวลาช่วงสุดท้ายของเราเปิดพื้นที่ให้กับคุณผู้ชมนะ
ที่เคยส่งอีเมลมาในเรื่องของการเอาเรื่องแต่ก่อนที่จะไปฟังกัน
มีอีกเรื่องหนึ่งคุณชุวิตเรื่องอาวุธสงครามใช่ไหมคะ?
เอาเรื่องอาวุธด้วยใช่ไหม เอาได้ได้ได้เรื่องอาวุธนะ นิดนึง
เดี๋ยวผมหาก่อนเพราะเรื่องอาวุธนี่มันเรื่องสำคัญ
โอ้โหตาม กันมาเยอะแล้วก็ตกอกตกใจไงทหารคนในเครื่องแบบคนในวงการนะครับ
คืออย่างนี้ คืออย่าง นี้ครับท่านผู้ชมครับ ทำกันอย่างนี้เลยเห รอ
ข่าวเมื่ออาทิตย์เนี่ยมันข่าวยายเปรี้ยวมันกบหมดนะครับ
มันมีรถนะครับรถกระบะติดตราโล่นะครับโกโอโลโมโนนะครับ
จากที่จังหวัดตราดขับมาแล้วเผอิญไอ้รถกระบะคันนี้
มันขนอาวุธมาจากกัมพูชา และโอ้โหขนมาทั้งระเบิดทั้งอาก้าทั้งนู่นทั้งนี่
จะไปส่งให้พวกชนกลุ่มน้อยก็อย่างที่บอกนี่แหละครับ
ไม่ว้าก็มงไม่อะไรแต่พวกนี้แหละครับ
ทำกันมาปรากฏว่าไอ้พันจ่าเอกเนี่ยขับรถมาตกถนน
คนตกถนนตรงนั้นเป็นพื้นที่ใครฮะแถบนั้นทหารเรือ
ก็ตราดไงตราดจันทบุรีทหารเรือเขาก็จะไปช่วยช่วยไป
กดไปช่วยโอ้ยเปิดมาโอ้โหทั้งปืนทั้งอาก้าเต็มรถ
ยังไงล่ะทีนี้ ก็เลยจับตัวไว้นะครับแล้วก็ขยายผล
อาวุธชิ้นนี้ทั้งหมดเนี่ยก็คือเรื่องที่จะต้องสอบขยายผล
ว่าทำมาหลายครั้งหรือยังนะครับเอามาได้ยังไง
เอามาจากเขมรแล้วมันขับไปแล้วไปขนให้ใคร
ใช้เส้นทางประเทศไทยเป็นทางผ่านได้อย่างไร
ประการอีกเรื่องหนึ่งก็คือมันมีการขายระเบิดทางปรายศนีย์เนี่ยครับ
มันยิ่งมันออนไลน์ครับระเบิดออนไลน์คือขายทางปรายศนีย์
โดยเจ้าหน้าที่ทหารคุมผู้ต้องหาเครือข่ายขบวนการซื้อขายลูกระเบิด
และเครื่องกระสุนปืนผ่านสื่อออนไลน์ส่งทางพัสดุพัสดุไปรษณีย์ ค่ะ
คือเรื่องพวกนี้มันแปลกนะมันส่งได้ยังไง
ผมก็ไม่เข้าใจคือทางปรายศนีย์เขาคงสงสัยว่าเอ๊ะนี่มันทำไมมันหนัก
ควบคุมผู้ต้องหาคดีลักลอบซื้อขายระเบิดเครื่องกระสุนปืน
สื่อออนไลน์สั่งทางไปรษณีย์จากมณฑลทหารบกที่
ส่งให้พนักงานสอบสวนกองปราบจำนวนสิบคนเป็นทหารเสียห้าคน
เป็นพลเรือนซะห้าคนพร้อมอาวุธโอ้โหเพียบเลยครับ
อันนี้ใช้ตามมาตราอำนาจตามมาตราสี่สิบสี่คุมตัวสอบสวนตามกำหนดนะฮะ
ดังนั้นความผิดนี่ก็คือความผิดตามมาตรา๑๔
เป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการเบียดบังทรัพย์สิน

ดังนั้นทางพันธุ์ตำรวจเอกสันติเนี่ยชัยนิรมัยเนี่ย

ก็เปิดเผยว่าได้รับมอบตัวผู้ต้องหาสิบคนเนี่ย
จากทหารแล้วนะครับจะสืบสวนตามขั้นตอนต่อไป
ค่ะตอนนี้จับกุมได้ทั้งหมดแล้วนะคะ
แล้วก็ตามกันต่อล่ะ
เรื่องนี้นะคะคุณชูวิทย์ มันมันยังไงเนี่ย
มันใส่กล่องไปส่งปรายศนีย์เนี่ยแหมมัน
มันใจมันคิดยังไงนะมันเหลือเกินนะครับ

อาวุธนี่มาจากไหนเป็นการทุจริตยักยอกไหมอะไรอย่างนี้ว่ากันไปอีกหลายเรื่อง
แล้วที่สำคัญนะคนในเครื่องแบบมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยนะ
ทหารก็ต้องไปจัดการนะมันเสียชื่อนะ

ตอนนี้ทหารทำเสียชื่อไม่ได้ ไม่ได้

เรื่องชาวบ้านร้องเรียนขึ้นมาวันก่อนกลางสัปดาห์ที่เราเจอกันคุณชุวิตหยิบหยิบโพยมาเลยคุณผู้ชม
ใบใหญ่นะชาวบ้านร้องเรียนมาว่าแถวบ้านได้รับความเสียหายจากมีฟาร์มหมูมาปล่อยมาทำธุรกิจแล้วก็ปล่อยน้ำเสีย
อย่างนี้ไอ้พวกนี้เนี่ยนะผมถามหน่อยเถอะว่ามันไม่ควบคุมกันบ้างเหรอ?

ไอ้กระทรวงเนี่ย นะครับกระทรวงต่างๆเหล่านี้ที่มีหน้าที่ผู้ว่าเนี่ย ตื่นทีนะครับ ค่ะ
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนอย่างเงี้ยเรื่องหมูอย่างเงี้ยถามว่ากินน่ะมันกิน
แต่เลี้ยงเนี่ยมันก็ต้องมีวิธีทำให้มันสุขอนามัยถูกต้อง
แต่ไปปล่อยน้ำเสียไปลงเนี่ยชาวบ้านเขาร้องเรียนผมมาผมยอมไม่ได้คุณนิว
ที่ขอนแก่นนะฮะก็ผมบอกไปแล้วที่เนี่ยบ้านขามป้อมตำบลบ้านลานอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
พูดย้ำเลยนะครับ อบตบ้านลานนะครับหรือว่าจะเป็นผู้ว่าหรือว่าจะเป็นประหลัด
รีบไปจัดการเพราะชาวบ้านเขาทนไม่ไหวเขารวมตัวกันห้าร้อยคนมาร้องเรียนที่อำเภอบ้านไผ่
เขารับเรื่องก็เอาอีกแล้วล่ะครับเขาก็ขอขออะไรครับหนึ่งปิดท่อระบายน้ำนะที่มีการไหลออกจากฟาร์ม
ปรับภูมิทัศน์ปรับคุณภาพของน้ำดำเนินการขุดลอกห้วยสาธารณะนะครับ
ดำเนินการนำมูลสุกรเนี่ยหมักย่อยเอาหูเอาไปทิ้งเสียเถอะ นะครับสามเขาบอกให้มีคณะกรรมหมู่บ้านมาตรวจสอบ ค่ะ
เป็นระยะระยะสี่ให้สำนักงานพัฒนาที่ดินเข้ามาดำเนินการปรับปรุงที่ดิน คือร้องเรียนมาตั้งแต่ปีห้าสอง อ่า
คือชาวบ้านนี้อดทนนะผมว่าโอ้โหปีห้าสองนี่ปีหกศูนย์ร้องเรียนมาแปดปีดมกลิ่นอย่างนี้ไป
และกลิ่นของสุกรเวลาล้างมาอุจจาระขี้มูลฝอยลงไปที่น้ำน้ำเขาก็จะเอาไว้กินเอาไว้ซักผ้าซักอะไร
ปรากฏว่าไม่ได้กินครับไม่ได้ลดน้ำเขาเลี้ยงผักเลี้ยงอะไรก็ไม่ได้แล้วครับ
เพราะว่ากลิ่นมันเหม็นหึงไปทั่วทั้งหมู่บ้านแล้วไหนนะหมู่บ้านที่เขามีลำห้วยเข้ามาผ่านมาก่อน
หมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านสอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ไม่ไหวครับเรื่องนี้ก็จึงขอร้องเรียนนะครับ
ผมรับเรื่องร้องเรียนมาผมก็บอกว่าผมจะจัดการติดตามและในขณะนี้ก็มีการ สั่ง
หลังจากที่เรา พูดแล้ว หลังจากที่พูดแล้วมีคำสั่งใช่ไหม อ่าว่าว่าไง มีคำสั่งแล้วนะคะ ใช่
สั่งให้ปล่อยน้ำออกจากบ่อพักภายในฟาร์มนะนี่ก็เป็นข้อมูลล่าสุด
จริงแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรมควบคุมมลพิษต่างก็คือเข้าไปตรวจแล้วแหละ
ล่าสุดคือที่คุณชุวิตบอกเขาประชุม
แล้วเขาก็มีมติออกมาสี่ข้อเดี๋ยวว่ากันต่อนะเรื่องนี้ คุณนิวนี่
ผมอยู่กับการร้องเรียนมาทั้งชีวิต
ผมจะบอกก่อนนะครับสมัยก่อนผมอยู่ในสภาก็ร้องนะ
อย่างนี้ผมถามว่าปล่อยมายังไงแปดปี
ผมถามว่าแล้วจะแล้วทำไมผมต้องมาพูดคุณถึงจะทำ ค่ะ

เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวไปขอนแก่นเลยเป็นไง
เอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้คุณชูวิทย์อยากจะช่วยเหลือทุกคน

เดี๋ยววันจันทร์หน้ากลับมาตีแสกหน้ากันต่อ